ส่วนพี่แพทย์นับประพารอบนี้ไม่ฮาฮะแต่ไม่ฮาแล้วไง
สะพรึงสะพรึงเพราะว่าตรวจรอบแรกติด
รอบสองไม่ติดรอบสามไม่ติดรอบสี่ไม่ติด

ไม่เคยติดตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
กรณีนี้น่าศึกษานะ เหมือนพี่สมรักไหม
ลักษณะคล้ายกัน น่าเป็นห่วงมากอะพี่แพทย์ว่าไงนะ เออ

ว่าการตรวจเนี่ยครั้งแรกไม่เป็นไร
ครั้งที่ครั้งแรกเนี่ยติดครั้งที่สองไม่ติดครั้งที่สามไม่ติด
ครั้งที่สี่ไม่ติดแล้วเอาจำนวนมาคุยกันเหรอเปล่า
ครั้งแรกเกิดความคลาดเคลื่อนฮะ

แต่เมื่อผลมันออกมาแบบนั้นแล้ว
คนที่ผลออกมาแบบนั้นก็ต้องมีการกักตัว
พี่แพทย์ก็เลยต้องมีการตรวจรัวอีกสามรอบ
ไอ้สามรอบที่ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ติดฮะ

พี่แพทย์บอกเฮ้ยกลับบ้านก่อนนะ บอกงี้เลยฮะกลับบ้านก่อนนะดังนั้นคน
ก่อนที่ข่าวนี้มันจะออกไป ไม่ต้องกักตัวแล้วเพราะแพทไม่ติดตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหตุการณ์นี้และผลออกมาแบบนี้น่ากลัวน่ากลัวคืออะไรสมมุติถ้าเขาไม่ติดสบายใจได้ ค่ะ
แล้วไปบอกว่าเขาติดชีวิตปวดเลย
หรือถ้าเขาติดแล้วผลมันดันออกมาไม่ติด
อันนี้ยิ่งใช้คำว่าโคตรนำหน้าป่วน

ขยับต่อไปดูเรื่องของวัคซีนค็อกเทล
จะใช้ชื่ออะไรวัคซีนสูตรสลับวัคซีนสูตรผสม
แล้วแต่ฮะศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดี
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

รับมือกับสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียได้
ท่านออกมาบอกไว้นะฮะสายพันธุ์นี้
รับมือจากการฉีดวัคซีนสลับแบบกันได้นะครับ
ปลอดภัยด้วยผู้สูงวัยคนท้องก็สามารถฉีดซิโนแวค
นำร่องก่อนนะและตามด้วยแอสตราเซเนกาได้

คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาท่านออกมายืนยันอีกเสียงหนึ่งแล้วครับ
ขณะเดียวกัน อันนี้ท่านต้องช่วยฟังและท่านต้องช่วยดู

คุณหมอนครเปรมศรีแต่ว่าตำแหน่งท่านคือ
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ทำไมออกมาทำไม ค่ะ
แถลงขอโทษประชาชน ที่วัคซีนไม่เป็นไปตามเป้า ที่วัคซีน ไม่เป็นไปตามเป้า ล่าช้าไม่เพียงพอ เรื่องอะไรคะ อ๋ อ
ดังนั้นขอโทษอย่างเป็นทางการครั้งนี้เรียกว่าครั้งแรกไหม

ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ

คนที่เคยพูดว่าเดี๋ยวกลางปีวัคซีนจะเต็มแขนคนไทย

สปิริตของคุณหมอออกมา ก่อนเพื่อนเลยนะฮะฟังเสียงท่านผอฮะ เออ ค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดที่มี
แต่ก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยแม้ว่าจะได้พยายามเต็มที่
แล้วก็ยังได้จัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์
ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิด
ครับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราไม่เคยประสบพบเจอกันมาก่อนนะครับ
รวมทั้งสถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของไวรัสนี่
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะคาดหมายได้ล่วงหน้านะครับ
เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการระบาดของโรครวดเร็วแล้วก็รุนแรง
กว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้ว
ก็ทำให้การจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์
ก็ต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การจัดหาวัคซีนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องไปสอดรับกับเป้าหมายของประเทศเหรอคะ
ที่บอกว่าจะต้องฉีดให้คนไทย ห้าสิบ ล้านคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป้าหมายเป็นหลัก
เราจะสามารถคำนวณวัคซีนที่นำเข้ามาได้
มันไม่ใช่ฉีดตามสถานการณ์ไงคะ

อุปสรรคมันอาจจะปัจจัยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป

เท่ากับว่าขอโทษอย่างเป็นทางการครั้งแรกแล้ว

คือเขาขอโทษนะไม่ใช่คนนี้ควรขอโทษ
เห็นไหมฮะควรจะเป็นสองคน

ตัวเลขของการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างฮะ

กรกฎาคมฉีดไป สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโดสนะฮะ
ภาพรวมทั้งประเทศนับถอยหลัง
กี่วันเหลืออีกหนึ่งร้อยหกสิบสามไหม
เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสฉีดไปแล้วมากมาย
ประชดเราดูออก สิบสี่ล้านแปดแสนกว่าโดสฮะอืม
ดังนั้นเป้าหมายอย่างที่อธิบายไว้
และท่านผอสถาบันวัคซีนก็พูดไปแล้ว

จะพูดถึงว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายของลุงตู่

อันนี้ยังไม่เกี่ยว นะฮะอันนี้คือเฉพาะหน้างานของภารกิจเบื้องต้นก่อนอ๋อ
แต่ร้อยล้านโดสยังไม่มีใครออกมาบอกว่า
มันยังไม่ทันนะให้ทำใจตั้งแต่เดือนตอนนี้เลย

ตามรอยอีกนิดนึงคอรมอรัฐบาลได้มีการอนุมัติ
ให้เกิดโรงพยาบาลสนามใหม่จำบุษราคำได้ไหม

รอบนี้จะใช้ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งใหม่
จะใช้เนี่ยชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นสองเนี่ยจะเป็นสถานที่ของผู้ป่วยระดับวิกฤตฮะ
ชั้นสามกับชั้นสี่จะเพิ่มอีกของ สามพันห้าร้อยหกสิบ เตียง
รวมแล้วสุวรรณภูมิจะเป็นโรงพยาบาลสนามใหม่
อีก สี่พันห้าร้อย เตียงเป็นการเบื้องต้น

สิงหาคมแปลว่าเนี่ยช่วงปลายกรกฎา
เขาจะจัดเตรียมสถานที่แล้วสิงหาคมจะเริ่มเปิดโรงพยาบาลสนาม
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิได้เลยครับ
นั่นแหละนายกรัฐมนตรีพูดในการประชุมคอรมอล

เบิร์ตบอกว่าจะไม่มีคนตายอยู่ที่บ้านน่าจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า
ก็เลยมีการผุดโรงพยาบาลสนาม ค่ายทหารก็เช่นเดียวกัน ค่ะ อ่า